ส่วนเหตุการณ์นี้เราก็ตามความคืบหน้าให้

ที่มีผู้ชายคนนึงไปยืนต่อแถว

แต่ปรากฏว่าไปทะเลาะกับพ่อค้าขายหมู
เขาอ้างว่าพ่อค้าขายหมูด่าเขาหยาบคล้าย

อายเขากลับไปบ้านร้องไห้
แต่ว่าไปคว้าปืนย้อนกลับไปที่เขียงหมู
และยิงพ่อค้าเขียงหมูไปสามนัดนะคะเขาบาดเจ็บสาหัสนะคะ
แล้วก็ผู้ก่อเหตุก็ไปมอบตัวทีนี้ก็ต้องนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ
อันนี้คือภาพจากกล้องวงจรปิดที่ตลาดที่จุดเกิดเหตุ
เมื่อวานนี้คุณผู้ชมคงได้ดูกันไปแล้วนะคะเดี๋ยวเราเป็นภาพคู่กันไปเลยแบบนี้ก็แล้วกัน
เนี่ยค่ะคือยิงไปสามนัดนะคะคนที่อยู่แถวนั้นก็ตกใจก็หลบกันใหญ่เลย

นายอุดมทองจันทร์อายุห้าสิบสองเป็นผู้ก่อเหตุนะคะ
ยิงนายสารสคามีศักดิ์หรือในบอลอายุสามสิบเจ็ดพ่อค้าขายหมูนะคะ
ตลาดตรงนี้เนี่ยเป็นตลาดสดหลังบขศสระบุรี
ตามภาพในกล้องวงจรปิดเลยจะได้ยินเสียงปืนสามนัดนะคะ
พ่อค้าขายหมูเนี่ยบาดเจ็บสาหัสนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงสายสายเมื่อวาน
พอนายอุดมมอบตัวเนี่ยค่ะตำรวจก็สอบปากคำแล้วก็นำตัวไปทำแผนนะคะ
วันนี้ทำแผนนี่คือร้านเจดาหมูสดตลาดหลังบขสสระบุรี
ก็คือร้านที่เกิดเหตุเลยค่ะ
ตำรวจให้นายอุดมชี้จุดเลยว่าไหนก่อเหตุลักษณะไหนยังไง
เขาก็นั่งคล่อมรถจักรยานยนต์เดินเข้าไปในร้าน
จ่อยิงนายสารสสามนัดใช้เวลาประมาณห้านาทีในการก่อเหตุนะคะ
ตำรวจบอกว่านายอุดมเขาก็ให้ความร่วมมือนะในการชี้จุดในการทำแผนก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อย
คุณผู้ชมยังเห็นเห็นไหมกระจกยังมีรูกระสุนอยู่เลย ใช่ค่ะ รูมันใหญ่มากเลยนะ
นี่นะคะ ระหว่างทำแผนคุณผู้ชมลองสังเกตสีหน้าของนายอุดม ครับ
ผู้สื่อข่าวบอกว่าโอ้โหดูหน้าเขาเครียดเลยนะเครียดมาก
นักข่าวถามอะไรไม่ตอบเลย นักข่าวพยายามจะถามว่าตั้งใจมาฆ่าเขาเลยเหรอ
ทำคนเดียวเลยเหรออยากจะขอโทษครอบครัวคนเจ็บไหมเขาเงียบนะคะ
ก็เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาไม่เป็นไรเขาก็เงียบเขาก็ไม่ตอบอะไร
ทีนี้ค่ะมาดูทางฝั่งคนเจ็บกันหน่อย นายสารโรธ ถูกยิงบาดเจ็บที่แขนซ้าย
ชายโครงซ้ายตอนนี้อยู่โรงพยาบาลสระบุรีนะคะ
คือจุดที่ถูกยิงเนี่ยค่ะกระดูกแตกเลยนะคุณผู้ชมครับ
แขนเนี่ยผิดรูปเลยนะนี่นะคะ นี่คือคนเจ็บยังรักษาตัวอยู่
นายสารสก็พูดคุยกับทีมข่าวของเราทางโทรศัพท์นะคะ
เราขออนุญาตเรียบร้อยแล้วขออนุญาตคนในครอบครัวเขาแล้วด้วยนะคะ
นายสารสคนเจ็บเล่าให้ทีมข่าวของเราฟังแบบนี้คือต้องฟังมุมคนเจ็บด้วยนะคะ
เพราะเมื่อวานเนี่ยมีแต่ข้อมูลจากฝั่งมุมผู้ก่อเหตุอ่าใช่ครับ
ที่อ้างว่าโอ้โหคนเจ็บไปด่าเขาอย่างนั้นอย่างนี้ไล่เขาด่าเขาหยาบคล้าย
ด่าบุพการีเนี่ยจริงแล้วมันเกิดอะไรขึ้น
นายสารสคนเจ็บบอกว่าขอพูดถึงเรื่องของอาการเจ็บก่อนครับ
ตอนนี้รอขั้นตอนเรื่องของการดามเหล็กที่แขนด้านซ้าย
เขากังวลใจมากเลยนะว่ามันจะสามารถกลับมาใช้แขนได้เหมือนเดิมหรือเปล่า
ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น อยากจะถามนายอุดมผู้ก่อเหตุจริงๆเลยว่า
โกรธแค้นอะไรผมนักหนา ยอมรับว่าเถียงกัน แต่มันไม่ได้รุนแรงอะไร
ตอนที่ผมถูกไล่ยิงเนี่ยสิ่งที่ผมทำได้ก็คือตะโกนบอกทุกคนที่อยู่หน้าร้าน
อยู่ในร้านให้หลบก่อนแล้วก็ไปหลบในร้านน้ำ
ผู้ชายที่ใส่เสื้อสีน้ำเงินที่ตำรวจจับแล้วปล่อยตัวไปเนี่ย
ได้เข้ามาทำร้ายชกต่อยที่ตัวเขาบอกว่า
มีคนมากกว่าหนึ่งคนที่มาทำร้ายเขานะ อ๋อเหรอฮะ
ก็เหมือนที่ภรรยากับพี่วินจอยอบอกเมื่อวานใช่ไหม ใช่ค่ะ
คือคือนายอุดมผู้ต้องหาไปมอบตัวคนเดียวใช่ไหมคะ
บอกว่าผมเนี่ยเออโกรธเขาเข้ามาด่าผมผมกลับบ้านไปร้องไห้คว้าปืนมายิงเขา
ครับแต่ตัวคนเจ็บบอกว่าไม่ต่ำกว่าสามอุ้ยสามเลยเหรออ่า
คนเจ็บบอกว่าไม่ต่ำกว่าสาม คือภรรยากับวินจอยอบอกเห็นมาสองใช่ไหม
นั่นน่ะสิคะ แต่เราดูภาพจากกล้องวงจรปิด
ก็จะเห็นว่าเขาขี่จักรยานยนต์มาคนเดียวก็เลยไม่แน่ใจว่ามาจากมุมไหนอะไร
มาทำร้ายเขามาต่อยเขาก่อนครับนี่ค่ะ
แล้วเขาบอกว่าน่าจะมีคนร้ายที่มาร่วมกันก่อเหตุเนี่ย
ไม่ต่ำกว่าสามคน ทั้งทั้งที่ไม่เคยมีเรื่องโกรธแค้นอะไรกัน อืม
มาก่อนฟังเสียงคนเจ็บดูหน่อยนะคะ

ผมก็รีบวิ่งสวนออกหน้าร้าน
เขาวิ่งเขาต่อยผมตรงด้านหัวด้านหลังที

ผมวิ่งไปแล้วเห็นบ้านหนึ่งเปิดประตูมาพอดี

พอวิ่งเข้าบ้านเขาไม่ได้เขาเขาก็ช่วยแบบว่าปิดประตูดันประตูไว้นั่นมันจะดันเข้ามา
คุณบอลยืนยันกับไทยรัฐทีวีหน่อยว่าไม่เคยมีปัญหาอะไรกันเลยใช่ไหม
ครับไม่เคยเลยครับ ไม่ได้รู้จักอะไรกันมาก่อน
ทีนี้กี่คนกันแน่ที่มาก่อเหตุนะคะ
ทีมข่าวก็เลยไปคุยกับพยานที่เห็นเหตุการณ์
เขาเห็นนายอุดมผู้ก่อเหตุเนี่ยค่ะวิ่งตามคนเจ็บไปท้ายตลาด
ไม่รู้ว่าตั้งใจไปฆ่าไปยิงซ้ำหรืออะไรหรือเปล่า
เชื่อว่านายอุดมตั้งใจยิงพ่อค้าเขียงหมูคนเดียว
เพราะตอนเกิดเหตุคนอยู่หลายคนมาก
ไม่ได้จะมุ่งไปทำร้ายใครคนอื่นเลย
คือตั้งใจมายิงพ่อค้าขายหมูเลย
ลุงอำนาจป้าไพร้อแสงจันทร์ที่ร้านเลี่ยมพระ
อยู่ตรงข้ามกับร้านหมูนะคะ
เล่าให้ฟังว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยมัวแต่ทำงานแต่ได้ยินเสียงปืนนะ
เสียงปืนดังครั้งแรกก็ตกใจมากป้าเอง
โอ้โหลงไปหลบใต้เพลิงของร้านเลย
อาศัยจังหวะที่คนก่อเหตุเผลอคลานไปหลบที่ร้านยา
ลุงอำนาจบอกว่าเห็นแล้วว่าเขายิงกัน
คนยิงดูนิ่งมากเลยนะลุงบอก
ไม่ได้กวาดปืนไปทางอื่นเลยคือตั้งใจยิงนายสารสคนเดียว
ลุงก็รอให้เหตุการณ์มันสงบ
ลุงบอกว่าลุงกับป้าคือเป็นโรคหัวใจทั้งคู่ไง
เจอเหตุการณ์แบบนี้ตกใจมากเลยอยากจะฝากหน่อยก็แล้วกัน
คนสมัยนี้เนี่ยมีอะไรก็ใจเย็นกันได้ไหมล่ะ
สงสารคนหาเช้ากินค่ำที่เขาต้องมาเดือดร้อนนะคะ ทีแรกก็ได้ยินเสียงปักเหมือนประทัดน่ะดังไม่แรงเท่าไหร่ แล้วก็แงะไปดูก็เห็นเขายิงอะ ยิงเสร็จแล้วก็เดินใจเย็นๆไม่รีบร้อนก็เดินผ่านแถวนี้แหละแต่เราก็ไม่สนใจใคร
ทีมข่าวก็ไปที่บ้านของคนเจ็บนะคะนายสารสนะคะ
อยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีไปเจอกับภรรยาค่ะ
นางสาววรยารัฐคามีศักดิ์อายุสามสิบสี่
อยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะคะเธอเล่าให้ฟังที่ผู้ต้องหาอ้างว่า
สามีไปด่าบุพการีสามีไปชูนิ้วกลางให้เธอบอกว่าไม่จริงค่ะ
มีพยานที่อยู่ที่ร้านขายหมูตั้งหลายคนยืนยันได้เลย
ว่านายอุดมผู้ก่อเหตุเริ่มก่อนด้วยซ้ำเชื่อว่าตั้งใจ
ย้อนกลับมามาฆ่าสามีเธอให้ตายด้วยซ้ำครับเพราะนายอุดมเนี่ยนะ
มารอซื้อหมูสามชั้นสองกิโลตั้งแต่หกโมงเช้า แล้วมาก่อเหตุยิงตอนสิบเอ็ดโมง
มันคือการเตรียมตัวมาอย่างดีภรรยาของคนเจ็บบอกว่า
นายอุดมมากับเพื่อนนะคะตอนมาก่อเหตุเนี่ยไม่ได้มาคนเดียวนะคะ
ครับมากับเพื่อนอีกคนนึงแล้วทีเนี้ยค่ะเธอก็เลยบอกว่า
เชื่อว่าคนที่ก่อเหตุไม่ใช่มีแค่คนเดียวอะ อืม
แล้วแบบยังไม่ถึงคิวเขาไงพี่คนอื่นเขาก็รอกันอะ
รออยู่หน้าร้านเขาก็รอได้ทุกคนนะอืม
หนูก็เห็นแล้วแหละว่าคนนี้เขาทำหน้าแบบไม่พอใจแล้ว
เริ่มแบบว่าเริ่มพูดแล้วว่าแบบโอ้โหรอนานแล้วเนี่ยอะไรประมาณเนี้ย
ไม่ได้สักทีอะไรอย่างเงี้ยแฟนหนูก็บอกว่าเดี๋ยวก็ถึงแล้วอะไรอย่างเงี้ย
รอแป๊บนึงอะไรประมาณนี้เนอะมันก็พูดอะก็ไม่ได้มีปากเสียงนะพี่
ก็คุยกันแบบปกติ สักพักนึง รอไปเขาคงไม่ทนไม่ไหวเนอะ
เขาก็ออกไปนั่งรถมอไซค์เขาอะคล่อมรถอะอืม
เขาก็พูดว่าตั้งนานแล้วไม่ได้สักทีอะไรประมาณเนี้ยอืม
แฟนหนูก็แบบหูดีนะหูดีไม่ได้ยินแฟนหนูก็เลยตะโกนบอกว่า
มึงใคร ประมาณนี้ เออแต่เขาไม่ได้ออกมานอกร้าน
เขาก็ไม่ได้ยกนิ้วให้ตามที่เขาพูดเมื่อวานอะ
ไม่ใช่เลยเขาไม่ได้เขาไม่ได้พูดแบบนั้นค่ะอืม
แล้วเขาก็แบบกลับมาพวกหนูจะเก็บร้านกันอยู่แล้ว
กำลังบอกให้ลูกน้องแบบเก็บร้านเลยอะไรอย่างเงี้ย
อยู่ดีก็แบบหนูได้ยินเสียงปั้งอ้าวอะไรวะหันไปดูอีกทีนึง
แฟนเราล้มแล้วอะ เออแบบแล้วเขาก็มาจ่อยนัดที่สองอีก
แล้วก็วิ่งอ้อมมาอีกนัดที่สามอีกกับพี่คือแบบ มันไม่ใช่อะ
กะจะให้แฟนเราตายเลยอะ
ด้านแม่ของนายสารสคนเจ็บค่ะนางงามตาโป่งสอนอายุห้าสิบเจ็ด
แม่ตอนนี้กักตัวอยู่เพราะว่าเสี่ยงติดโควิดสิบเก้านะคะ
แต่แม่บอกแบบนี้ตอนเกิดเหตุเนี่ยดูจากกล้องวงจรปิดที่ร้าน
อ่าแม่บอกว่าแม่ไม่ยอมให้ผู้ต้องหาได้ประกันตัวนะ
จะค้านให้ถึงที่สุดเลยเพราะพฤติกรรมมันโหดร้ายมาก
อุตส่าห์ย้อนกลับมามายิงสามนัดน่ะ แค่เพราะรอซื้อหมูสามชั้นสองกิโล
แค่นี้แม่เลยบอกว่าถ้าถูกปล่อยตัวออกมา
แล้วแม่ค้าข้างถนนอย่างแม่อย่างลูกเนี่ยจะทำยังไงล่ะ
ถ้าคนแบบรอคิวนานแล้วโกรธมายิงแบบนี้จะทำยังไงล่ะ
อยากขอความเห็นใจด้วยนะคะ บอกคนเจ็บบอกเรื่องแค่นี้ทำไมถึงจะต้องทำกันขนาดนี้ มันไม่ใช่เรื่องใหญ่โตเลย ทำไมไม่คิดถึงหัวอกคนพ่อเป็นแม่มายิงอย่างนี้
แม่ของคนเจ็บบอกแบบนี้นะคะตอนเกิดเหตุได้ยินเสียงลูกสะพ้ายกรี๊ดเสียงดังมาก
แล้วตะโกนบอกแม่ว่าลูกชายแม่โดนยิง

ทีนี้ค่ะตำรวจเนี่ยจับเอาไว้สองคนแม่บอกนะ
แต่ปล่อยไปคนนึงอ้าวตกลงกี่คนกันแน่
แม่ก็เลยบอกว่ามันไม่ใช่แค่คนเดียวแน่

ตอนแรกตำรวจจับสองคนแล้วปล่อยไปคนหนึ่ง
ก็เลยอยากจะให้ตำรวจดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย
ไม่อยากให้ได้ประกันตัวเลยแล้วก็อยากให้รับโทษแบบหนักไปเลย

ทีนี้ก็ต้องไปถามตำรวจนะคุณผู้ชม
ว่าเอายังไงกันแน่ตกลงผู้ก่อเหตุมีกี่คนกันแน่
พันธุ์ตำรวจเอกเชษชัยเชษสิริผู้กำกับสพเมืองสระบุรีบอกว่า
เบื้องต้นนะคะนายอุดมผู้ต้องหาก็รับสารภาพ
ก็อย่างที่เราเล่าไปตั้งแต่เมื่อวานนั่นแหละที่เขาไปมอบตัว
เขาบอกว่าลูกเขาอยากกินหมูกรอบใช่ไหมครับ
ไปตลาดไปซื้อหมู ต่อแถวนาน

เขาอ้างว่าพ่อค้าด่าเขาหยาบคล้ายด่าเขาแรงมาก
ด่าบุพการีชูนิ้วกลางให้
ก็เลยโมโหกลับไปบ้านไปร้องไห้คับแค้นใจ
คว้าปืนออกมาแล้วก็มายิงสามนัด
พ่อค้าขายหมูบาดเจ็บสาหัส
ทีนี้ตำรวจบอกว่าเบื้องต้นก็เขารับสารภาพแบบนี้

จะมีคนร้ายมากกว่าหนึ่งคนหรือเปล่า
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวขอรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติมหน่อยนะ
นี่นะคะก็ภรรยาของคนเจ็บบอกว่าไม่ใช่แค่หนึ่ง
แม่ของคนเจ็บก็บอกว่าดูภาพอยู่เลยมันไม่ใช่แค่หนึ่ง
คนเจ็บเองยังบอกเลยว่าอุ้ยผมโดนต่อยด้วย
นอกเหนือจากโดนยิงเนี่ยนอกเหนือจากโดนนายอุดมยิงเนี่ยโดนต่อยด้วย
คนก่อเหตุต้องมากกว่าหนึ่งทีนี้เดี๋ยวเราตามความคืบหน้าให้ตรงนี้นะคะ
แต่เบื้องต้นนายอุดมถูกแจ้งข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่น
พาอาวุธปืนไปในทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
ครอบครองปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตยิงปืนในที่สาธารณะ
เตรียมฝากขังพรุ่งนี้ค่ะ
แต่ก็น่าจะสืบไม่ยากใช่ไหมฮะ ไปดูกล้องวงจรปิดเพิ่มเติมหรือว่า ใช่ค่ะ
กล้องวงจรปิดรายทางที่นายอุดมเขาขี่จักรยานยนต์มาใช่ไหม
แล้วก็พยานเยอะค่ะเหมือนตัวคนเจ็บเขาบอกอะค่ะ
คนที่อยู่ในตลาดที่อยู่หน้าร้านขายหมูคนนี้เยอะเลย
แล้วคนเจ็บนี่เขากังวลมากเรื่องการกลับมาทำมาหากินของเขา

แล้วแขนเขาเนี่ยกระดูกแตกเลยอะโอ้โห